มาดูเด็กเก่งกันบ้างนะคะ จากจังหวัดอุดรธานี นะคะครับ
เด็กคนนี้เก่งมากโดยเฉพาะเรื่องของวิทยาศาสตร์
จนสร้างหุ่นยนต์ตากผ้าเคลื่อนที่
เออนะฮะนี่ลักษณะของหุ่นยนต์ตากผ้าเคลื่อนที่

น่าจะเป็นแบบจำลองนะคะเด็กคนนี้นะคะ
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หกนี่มีเป็นกลุ่มหกคนด้วยกัน
เป็นนักเรียนจากโรงเรียนบ้านหมากแข้งจังหวัดอุดรธานี
ก็นำหุ่นยนต์บังคับชื่อว่าหุ่นยนต์ตากผ้าเคลื่อนที่มาให้ผู้สื่อข่าวชม
หลังจากที่คว้ารางวัลชนะเลิศประเภทหุ่นยนต์สร้างสรรค์ในโครงการ
วันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ

เขาได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันระดับโลกที่เกาหลีใต้ โอ้โห
ถึง สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ

ค่ะครูผู้สอนนะคะก็คือคุณครูนิยมระหาบอกว่า
เด็กมีแนวคิดต้องการสร้างหุ่นยนต์ที่มีประโยชน์
เพื่อที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน
เริ่มจากแนวคิดที่เห็นผู้ปกครองตากเสื้อผ้าอยู่นอกบ้าน

เนื่องจากราวตากผ้าไม่สามารถเคลื่อนที่หลบฝนได้หนักสิ

ไม่แล้วกว่าคุณแม่บ้านจะวิ่งไปเก็บแต่ละตัว
กว่าจะหยิบที่หนีบผ้าออกมาแต่ละตัว
แรงบันดาลใจจากคุณ แม่ ใช่ นะคุณเห็นคุณแม่เหนื่อย

ก็เลยสร้างหุ่นยนต์ให้คุณแม่นี่เองนะคะ
หลังจากนั้นนักเรียนก็ระดมความคิดกันเลย

โดยครูทำหน้าที่เพียงแนะนำการเขียนโปรแกรม

สำหรับวิธีการทำงานของหุ่นตัวนี้นะคะ
นั่นเด็กไปน้องก็โตขึ้นมาหน่อย
พี่ครับพอฝนตกลงมานะคะฟ้าครึ้มนะคะ
ตัวเซ็นเซอร์ก็ตรวจจับ

ให้ใต้หลังคาของตัวหุ่นยนต์ไปปิดราวเสื้อผ้า
พร้อมกับเคลื่อนที่เข้าไปในร่มเลยฮะ
แล้วพอถึงผนังบ้านก็จะมีท่าหรือมีวัตถุขวางนะคะ
เซ็นเซอร์ก็จะสั่งให้หยุดเคลื่อนที่ทันที
ไม่ใช่ วิ่งวิ่งวิ่งไปชนชนอะไรพังหมด
ไม่ใช่นะฮะหุ่นยนต์มีเซ็นเซอร์นะฮะพี่
ก็คือราวตากผ้าอัตโนมัติยื่นออกไปตอนมีแดด
กลับออกมาตอนที่ไม่มีแดดใช่ไหมฮะ ใช่

เดี๋ยวผมจะไปเกาหลีใต้นะคะแล้วผมจะซื้อขนมมาฝากนะคะ
ลังเฮโยแหมหวังแต่ขนมน้องนะ
เอาเป็นว่าหวังให้น้องชนะนะ
เพราะว่าเป็นแนวคิดไอเดียของเด็กที่ดีมาก
มาก ใช่นะครับ ป สี่ ถึงป หก เท่านั้นนะ